คือถ้าเราไม่ไม่สามารถปฏิรูป

ประสาทการรับฟังมันบอด

แต่พอคุณพูดผิดหูผม

ผมว่าทุกอย่างต้องอดทนนะ

ฟังเขาดูเขาเดือดร้อนอะไรก็ดูแก้
คือเราต้องไปคุยให้รู้เรื่องกันนะใช่
คือต้องต้อง communication กันนะให้มันดีอะ
Communicate เราไม่ได้ communicate เนี่ยเราคิดเอาอะ
แล้วสังคมไทยเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะอำนาจนิยม
มันเป็นสังคมประชาธิปไตยไม่สังคมที่เป็นเสรีนิยม
อำนาจนิยมก็ผิดหูก็เอาเรื่องเขาอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับ
เนื่องจากกระบวนการยุติธรรมเราเนี่ย
ยังไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร
เราก็ต้องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมใช่ไหม

เราไม่สามารถทำให้บ้านเมืองสงบ
ที่มีการปฏิรูปครั้งใหญ่ที่สุดก็คือปี สองพันห้า
ท่านก็บอกจะปฏิรูปตำรวจ
และรัฐบาลชุดนี้นะก็ยังไม่เห็นมีอะไรออกมา
กฎหมายของเราเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการปรับปรุง
โดยรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ย มีความทันสมัยไม่แพ้ประเทศใดในโลกนะ
แต่นักกฎหมายเราก็ไม่ยังไม่เข้าใจกฎหมายดีเท่าที่ควร
นักกฎหมายเนี่ยที่ไม่เข้าใจกฎหมายดีเท่าที่ควรมาจากไหน
ก็มาจากมหาลัยทั้งนั้นอะ มาจากธรรมศาสตร์ที่รักยิ่งของผม
จุฬา รามคำแหงอะไรต่าง
ผมเลยต้องโทษมหาลัยมหาลัยนี่สอนกันยังไง
คือถ้าเราไม่ไม่สามารถปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมได้
ความสงบมันไม่มีหรอกครับ
ผมเป็นห่วงก็คือการจับที่ไม่ถูกต้อง
คือเหตุที่ออกหมายจับนั่นเองหนึ่งต้องหลบหนี
ถ้าหลบหนีแล้วคุณไม่จับเขาไว้ก็ เขาก็เพ่นนะดิ
สองก็เขาไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

มีไหมพวกนี้ไม่มีเลย
ก่ออันตรายประการอื่นมีไหมไม่มี
และสิ่งนี้ก็คือ เหตุออกหมาย ในกฎหมายเรา
แล้วตอนนี้มันสื่อมันไปเร็วอะ
ผมไม่รู้จะไปบอกอะไรท่านเนี่ย
แล้วกันต้องปรึกษาผู้มีความรู้

ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ด้วยกฎหมายนี่ก็มีปัญหา

มันจะมาเล่นกันเอามันเนี่ย

จริงๆแล้วคนที่รับผิดชอบก็คือสภาใช่ไหมการเมืองมัน
เป็นเป็นละครไปได้ยังไง

ผมก็ต้องยึดความถูกต้องเป็นหลัก
เราก็ต้องอดทน ฟัง
ถ้าฟังได้มากเราก็แก้ปัญหาได้ถูก